ผู้ชายคนหนึ่งเป็นกู้ภัยแล้วเขาได้รับแจ้ง

ปรากฏว่าเจ้าของรถคันที่ไฟไหม้เนี่ย

ทำไมใจเย็นอย่างนั้น เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
นี่คือรถกู้ภัยนะคะเขามีการดัดแปลงมา

เพื่อที่จะได้เข้าถึงสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที
คือคุณณรัชพงศ์ทิพย์นพนลเป็นอาสาสมัคร
มูลนิธิร่วมกระตันยูจุดสนประเวทชุดสองค่ะ
ติดกล้องด้วยก็สามารถบันทึกภาพได้นะคะ
ก็ไประงับเหตุไฟไหม้รถเก่งคันหนึ่ง

คนขับเนี่ยหนีออกมาหนีออกมานอกรถค่ะ
ก็เอาถังเคมีฉีดสกัดจนเพลิงสงบ

ควันมันพุ่งออกมาจากหน้ารถก็เลยรีบจอด
แล้วคว้าอะไรออกมาไม่ได้เลยคว้าบะหมี่มาได้
สำเร็จรูปออกมาได้แค่ซองเดียวก็เลยนั่งกินอย่างที่เห็นเนี่ย

หก คลองหกขับมาจากไหน คลองหก คลองหกจะไปไหนครับ จะเข้าไปบางจาก
แล้วมันไฟมันลุกจากไหน ไม่รู้มัน ขับมาก็อยู่ๆก็ไฟลุกเลย
แล้วเหลือมาม่าซองเดียวนี่นะ ดื่มมาป่ะ
ก็กิน แหละก็กินกินเหล้านิดหน่อย อ๋อกินเหล้ามานิดหน่อย
ดูจากลักษณะแล้วก็คงพอประมาณพอสมควรเลยล่ะนะคะ
โอ้โห เมาตกใจแล้วก็หิวค่ะ สามอาการเลย